โอ้โหเรื่องเที่ยวเนี่ยถูกอกถูกใจ
เรื่องของการทำบุญก็มีมาบอกคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็เป็นสายบุญหลายคน
โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะคะใกล้งานบุญหลายงานแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปตักบาทเทโวโรหณะกันที่จังหวัดกาลสินคุณผู้ชมคะ
ที่นี่เขาก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกัน

ที่ตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสคันจังหวัดกาลสินค่ะ
ใครที่อยากร่วมบุญใหญ่
ใครที่เป็นสายบุญตระเวนทำบุญเนี่ยเตรียมตัวกันไว้เลยค่ะ
เพราะวันที่สิบแปดถึงสิบเก้าตุลาคมนี้
ที่วัดเขาจะจัดงานประเพณีตักบาทเทโวโรหณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น
งานนี้นะคะบอกเลยว่าจัดใหญ่ไม่แพ้ปีไหน
เพราะว่าปีนี้นะคะได้เตรียมนิมนต์นะคะ
พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดกาลสินและพื้นที่ใกล้เคียง
ให้มารับบินทบาทจากญาติโยม ว่ากันว่านิมนต์เอาไว้กว่าห้าร้อยรูปเลยอะค่ะ ค่ะ
ใหญ่แน่นอนงานนี้เพราะฉะนั้นทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่อำเภอสหัสขัน
นั่นก็คือนายอำเภอ สหัสขันค่ะว่าที่ร้อยโทอุทิศคงรอด
ท่านบอกว่างานตักบาทเทโวโรหณะนี้นะคะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นต่อเนื่องยาวนานมาเป็นเวลาสิบห้าปีแล้ว
โดยมีหน่วยงานมีชาวบ้านจาก แปด ตำบล รวม แปดสิบห้า หมู่บ้านในพื้นที่
ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นเพราะถือว่าเป็นประเพณีใหญ่
เป็นประเพณีประจำปีของชาวอำเภอสหัสคันค่ะ
เป็นการรวมพลังศรัทธาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในพระรัตนัตรัย
ต่อยอดไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดกาลสินนี้ด้วย ครับ
แล้วแต่ละปีนะคุณมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมาร่วมประเพณีนี้
ไม่น้อยกว่าสามหมื่นคนนะคะเนี่ยเอาบรรยากาศปีก่อนก่อนมาให้ดู
จะได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวกันว่าจะไปยืนจุดไหน
ข้าวของอุปกรณ์อะไรไปบ้างเพราะหลายคนก็เชื่อว่าการได้ไปร่วมบุญใหญ่
และที่สำคัญคุณผู้ชมการที่เราไปใส่บาทไปตักบาทเทโวโรหนะนี้นะคะ
จะได้บุญสองต่อเลยอะค่ะยังไงเพราะว่าเมื่อเสร็จสิ้นการตักบาทแล้ว
ทางวัดก็จะนำของส่วนหนึ่งที่เราถวายไปเนี่ยนะคะไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ผู้ที่ขาดแคลนในจังหวัดกาฬสินธุ์รวมถึงผู้ที่ประสบภัยในหลายๆจังหวัดทางภาคอีสานด้วย
คือที่ไหนเขาเดือดร้อนเขาต้องการข้าวของเครื่องใช้อะไร
ส่วนนี้แหละค่ะก็จะนำไปทำบุญกัน
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันที่สาม
บอกบุญกันเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเผื่อว่าจะวางแผนไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูแล้ว
ไปทำบุญตักบาทเทโวโรหณะที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ตำบลโนนบุรี
อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสินกันต่อในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้
ครับนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นการตักบาทนะคะให้พระพุทธเจ้า
ที่จะเสด็จลงมาจากเทวโลกเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกประเพณีงานบุญใหญ่
ที่ชาวพุทธเนี่ยหลั่งไหลกันมาตั้งจิตตั้งใจกันไป
มากันเยอะนะ ใช่คือแต่ละที่เขาก็จะแตกต่างกันไป
มีเอกลักษณ์กันคนละรูปแบบบางที่ก็อาจจะมีนิมนต์พระพุทธรูป
เป็นองค์ประธานลงมาจากเขาก็มีแห่มา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ใกล้หรือมีโอกาสได้ไป
ก็ไม่อยากจะให้พลาดงานบุญแบบดีแบบนี้
ค่ะอันดับแรกเนี่ยอยากจะชวนคุณชนะไปก่อน
ดีครับ เขาเป็นคนมีบุญอยากจะให้เขาทำบุญเยอะต่อบุญไป ครับ
แต่ว่าจริงคุณชนะเนี่ยเขาทำบุญแบบนี้ได้แต่เขาเข้าวัดไม่ได้นะคะ
เกิดอะไรอาการยังไงอะคะ ไหนเออเกิดอาการยังไงเวลาคุณเข้าวัดมันจะร้อนรุ่ม มันจะแบบโอ้ โอ้โอ้กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วค่ะ ออกไป ออกไป ข้าวสารเสกพอไหมคะ ดิฉันมีอีกเยอะ ค่ะ

พอแล้วไม่ใช่ผีไม่ใช่พูดผีปีศาจ

ก็ดีร้อนเนี่ยดีแล้วเข้าวัดปุ๊บเราจะได้รู้สึกว่า
เย็นเออเย็นจิตเย็นใจค่ะ